ท่องเที่ยวที่ทะเลกันแล้วเดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวกันบ้าง
เพราะว่าที่จังหวัดพังงาเนี่ยเขาก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่มันน่าสนใจ
ไปเที่ยวทะเลดำน้ำดูปากการังกันแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวงานนี้
มีของขายเป็นสินค้าไอเดียเก๋ครีเอทีฟเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ไปงานนี้นะคะที่ถนนโรงเรือบริเวณสี่แยกธนารักษ์พังงาถนนบริรักษ์บำรุงเขตเทศบาลเมืองพังงา
ที่นี่นะคะเขามีการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด
ภายใต้โครงการเช็คอินพังงาเสน่กราภูงานะคะ
โดยภายในงานได้มีกิจกรรมต่างเยอะแยะมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นการโชว์โชว์ต่างนี่จัดขึ้นแถวสตรีทอาร์ตที่แบบเป็นถนนแบบเส้นศิลปะสวยงามแบบนี้
มีการแสดงการรำสารพัดความบันเทิงเลยค่ะคุณผู้ชมนี่อย่างที่เห็นนะ
แล้วก็มีสินค้าพื้นเมืองต่างมาจำหน่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงานกับนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากนะคะ
คุณดูนะร้านนี้เป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึกที่ทำจากอะไรรู้ไหมคะ เศษวัสดุหรือขยะ อะไรฮะ
เป็นแบบขยะที่มาจากซากหินปูนผุพังอะ เก๋มากสวยมาก อุ้ย มันลอยมาจากในทะเลอะ
ใช่ถูกต้องมันเป็นเศษขยะที่เป็นซากหินปูนแล้วลอยเกยติดชายหาดมา
บางทีมันเป็นเศษเล็กเศษน้อยเนี่ยค่ะ ถูกต้องเนี่ยค่ะเอามาทำเป็นสินค้าของชำร่วยน่ารักมากๆของที่ระลึกแบบนี้นะคะ
เจ้าของร้านก็คือนายอัครเดชอังควานิชอายุห้าสิบเอ็ดปี
พี่คนนี้เขานำขยะเนี่ยเศษไม้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเนี่ยมารังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์เชิงศิลปะที่มีความสวยงาม
เป็นเหมือนโมเดลจิ๋วว่ามีทั้งบ้านจำลองตุ๊กตาเศษไม้พวงกุญแจโอ้ยสารพัดเลยนะคะ
แต่ละอย่างเนี่ยมันสวยแล้วก็ครีเอทครีเอทีฟทั้งนั้นเลย
ไปฟังเสียงคุณพี่เจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
เป็นสิ่งที่เขาทิ้งอยู่บริเวณชายทะเล ใช่ครับผมมันลอยน้ำมาฮะเอามาเอามาสร้างสรรค์ให้มีรายได้ ส่วนหนึ่งก็ช่วยชุมชนครับผม เป็นยังไงล่ะ เป็นเศษขยะที่ลอยมาติดชายหาดเนี่ยแหละคุณ

รู้ไหมช่วยเหลือชุมชนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ยังไง
ว่าของร้านนี้เขามีตั้งแต่ราคาห้าสิบบาทไปจนถึงหนึ่งพันบาท
ขึ้นอยู่กับความยากง่ายเล็กน้อยชิ้นใหญ่ของชิ้นงาน

ใครคิดว่าขยะต่างแบบนี้จะนำมาสร้างรายได้ได้
ใครจะนึกถึงว่ามันสร้างเป็นผลงานศิลปะที่เป็นไอเดียเก๋ไก่มาก

เพราะเขาบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งจะมอบให้กับชุมชน
ที่เขาบอกว่ารายได้เนี่ยมันจะกระจายสู่คนในชุมชนด้วย
เพราะว่าเขานำรายได้จากการขายส่วนหนึ่งไปมอบให้กับคนในชุมชน

นอกจากไอเดียดีแล้วความคิดดีแล้วเนี่ยยังน้ำใจดีอีกด้วย
ช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเก็บเศษที่มันแบบว่าเกลื่อนหาดแบบนี้
ถ้าอยู่ในหาดอาจจะไม่มีประโยชน์คนอาจจะแบบเดินเหยียบย่ำ
แต่นี่หยิบมาแล้วมาสร้างสรรค์ให้เป็นผลงานแบบนี้โอ้โห

แล้วคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะส่งไลน์กันมาผมเห็นแล้วมีหลายเรื่องเลย
ค่ะส่วนใหญ่เรื่องคุณชนะนี่เยอะนะ ค่ะ
ทำไมคนดูคุณผู้ชมนี่รักคุณเยอะ
ใช่ ก็เป็นไปได้ดิฉันว่าใช่ โอ้โฮ